จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
เก่งนักเอาไปอีกให้มันไปอีกให้มันเอาเป็นแชมป์ไปเลย
ให้มันจบจบไป จบจบกันไป
ให้มันครองโลกแม่งไปเลยเนาะ พ่อเนาะเออ

ผมยังมีความหวังอยู่นะ ผมยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

อีกนัดหนึ่ง เอออินเตอร์มิลานเสื้อสวย อีกนัดหนึ่ง
อันนี้เป็นเสื้อปีสามแชมป์ครับ

แล้วปีนี้จะสามแชมป์อีกไหมปีนี้จะสามแชมป์อีกไหม เออเอออินเตอร์มีโอกาสได้

แต่ว่าลงสนามจริงไปผมไม่รู้นะ

เฮ้ยมันเหมือนยังไงเลยนะ อี พี นี้เรา แบบจะมา อันเนี้ ยมัน
มันเหมือน ตอนเอ่อซุนโกคูปะทะกับจอมันบูปะ ทุกคน แบบขอ แมนซิตี้เลยนะเนี่ย อะ ใส่ จอมมันบู
เราเข้าใจหัวเราหัวอกเดียวกัน เออ

คุณไม่เออกระเลิกคุณไม่แห่

บ้านเราใช่ไหม ในบ้านเราไวอิตาลีมันอาจจะไม่ได้แบบว่า popular ไง ในบ้านเรามันเงียบ ใช ใช่ใช่ เต็ม ที่ก็ คืออาจจะแบบไปซื้อข อ่าอ๋อ่อ่า ใช่ ใช่ ใช่ ใช่

ซึ่งผมก็มีเหมือนกัน ตอนแรกผมนึกว่าอะไรนะ พอได้แชมป์สมมติได้แชมป์นะ ลงไปเซเว่นซื้อเบียร์ ซื้อเครื่องดงเครื่องดื่ม เออ โอ้
ฉลองให้กับตัวเ องอะไรอย่างงี้ มีด้วยเหรอของ อินเตอร์ อ๋อ โอ้ไม่มีไม่มีไม่มี หมอรันมั่วหมอรันมั่ว คือ
ถ้าบอกว่าไปทงไปทัวร์อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง

จะมีอินเตอร์เทียม
โผล่ขึ้นมา โอ้โห เออว่ะอินเตอร์เทียม ว่า ผมเตรียม status เนี่ย ผมเชียร์อินเตอร์มาตั้งแต่ พออิน
พออินอยู่ทั้งแมนยูทั้งลิเวอร์พูลไง
เราพออินได้พออินพออินคู่กัน

เลยนะขอให้ซิตี้คนไหนเจ็บก็ได้คนหนึ่ง แต่มันไม่เจ็บไปดิ มันไม่เจ็บ เลยอะ ไม่เจ็บ มันฟอร์มมันดีกันทุกตัวหวังผลถึงถึงแมตช์ตัวเอง คือไม่หวังอะไรแล้ว
เราเราอาจจะสู้ในสนามไม่ได้
เราต้องหวังแบบเหตุการณ์ที่มันแบบไม่เกี่ยว
คือเราไม่เราไม่ขอดูเกมสนุกเราขอเป็นแชมป์
ผมคิดนะถ้าผมเป็นบอยนะผมจะถอนอีกแบบนึง

เป็นการแต่งตัวเยอะนะ ชิว ใช่ใช่ใช่
แต่ยอมรับนะสไตล์เขาอะแต่งอะไรมันก็เท่นะ ดูแบบ เท่นะ

เขาอาจจะเป็นสไตล์เขาชอบแบบ

ไม่รู้เหมือนกัน ต้องการผัวเย็นๆให้แบบลมโกรกๆอะไรอย่างเงี้ย

ไปมาเราจะไปบูลลี่เขาแล้ว

ไอ้ที่แมตช์ล่าสุดมาเนี่ย คือคือต่อ
แล้วมันมี จุดบกพร่องน้อยกว่าไงใช่ ใช่

ที่ลูก มันไป หย่อนใส่คานอะนิดเดียว อะ เราก็รู้สึกว่าโอ้โหสิบห้าทีสุดท้ายอ่า ใช่เออใช่ใช่

ผมพูดเลยนะไอ้ลูกที่เมื่อกี้พ่อป๋องบอกอะ

จนแบบพี่สาวผมอะอยู่ข้างห้องอะ มึงเป็นไร
ผมผมว่าอีก อีกอย่างหนึงคือของแมนยูอะหน่อยนึงอะ
ถ้าแบ็คขวามีผู้เล่นที่เล่นเกมลุกได้ดีกว่าอารอน วานบิสซาก้าวันบิ ซาก้า

คือแบบพอบอลมาตายที่แบบวานบิสซาก้าเยอะค่อนข้างเยอะ

เล่นลุกได้อย่างเดียวรับไม่ได้เลยนะทางขวา

ของไอ้ที่เวลูนี่มาให้สัมภาษณ์ก่อนเตะนะจริงอะ

อันนี้พี่ว่าน่าสนใจเหมือนกันนะ อ่าเป็นอ่า

เพียงแต่ว่าเฮ้ยเออถ้าจะสู้กับแมนซิตี้อะ
แต่มาซิยอลมันเจ็บไงครับ เจ็บ ดันดันดันดัน แต่มันเจ็บไง
คือฟอร์มกำลังจะกำลังจะมาเอาเจ็บอีกแล้ว เออ อันเนี้ยคือ
เป็นผมคิดว่าเป็นตัวแปรสำคัญอีกหนึ่งนะที่ทำให้แบบ

แต่โดนไปอยู่ฝั่งซ้ายซะเยอะ ไปอยู่ปีกซ้ายเป็นหน้าฝั่งซ้ายอะไรอย่างเงี้ย จน
จนทำแบบเหมือนเป็นตำแหน่งที่เขาถูกใจอะ

นี่คือแบบเหมือนกองหน้ามันไม่มี
มันก็เลย ต้อง มาอยู่กอง หน้าเป้า เราดู ระหว่างเกมเราจะเห็นได้ชัดว่าแบบบางที

ซานโชเล่นดีกว่า มีประสิทธิภาพมากกว่า ใช่ ก็ อืม ดีขึ้น อืม

ผมคิดว่าเป๊ปเอ้ยไม่ใช่เป๊ปสิเทนฮาร์กอะน่าจะเอาให้การ
นาโชยืนตั้งแต่ครึ่งแรกไปเลยตั้งแต่สตาร์ทสิบเอ็ดคน ไปเลยเหมือนเหมือน ที่พี่ป๋องบอกอะครับคือเปลี่ยนตัวมาช้าไปหน่อย ผมก็เห็นด้วยนะ ผมก็ช้าไปคือ
คุณบอกว่าทีมผมไม่มีโจ๊กเกอร์

ควายเหรอ ขายไหมอะตกลง

ใครมาแม็กไกวไปบวกให้สิบล้านอย่างเงี้ยเป็นไปได้
ต้องถามว่า สเปอร์ส เปอร์อยาก ได้หรือเปล่า สงสารเขา เถอะ
ไม่แต่ราคามันโดดมากไงตั้งสี่สิบ

กงกูโดกันไปอยู่ในกรอบเขตโทษหมดแล้ว

กัปตันคุณลงเป็นอีกหนึ่งกองหน้าตรงนั้น

ทั้งประตูทั้งแอสซิสทำมาหมดแล้ว

เร็วมาก ลูกแรกต้องยอมลูกแรกต้องยอม อืมมันเร็วจริง ต้องยอมแต่ลูกสองอะ เป็นผม ยอม ลูกสองผมอะในมุมที่ผมผมชอบเล่นเป็นโกนะ ลูกสอง มัน ครับ

เขาพุ่งไปถึงแล้วนะ ก็ถึงแล้วนะ

แต่แค่ว่ามันปัดไม่เต็มใบ
เต็มข้อด้วยนะใช่ เออใช่ครับยิง แบบแป๊ กๆเหมือน กัน แต่ แต่ แต่ มุมไง

และจังหวะการพุ่งเดเกอามันก็พุ่งสุดตัวแล้วอะ
ในมุมผมผมคิดว่าก็น่าเสียดายอะ
ขยันยิงไอ้ดูกูเดียวกันเนี่ย มันขยันยิงนะสำคัญ เออ
แล้วช่วงท้ายด้วยนะช่วงท้ายฤดูการมันเก่งมาก

ดูเขาเล่นอย่างที่ผมเมื่อกี้บอกไม่ได้แซวอย่างเดียว

คือไอ้กองหน้าที่เป็นกองหน้าเป้าอะ

สอนเด็กยังไงให้มันอยู่ในพื้นที่

เป็นเซ็นเตอร์แล้วมีบางนัดไปเล่นแบ็คขวาด้วย

แล้วอีกคนหนึ่งนะคืออาคันยี่มันฉลาดเนาะ

แบบเฮ้ยมันห่วยมันห่วยนู่นนี่นั่น

แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออาคารยี่เนี่ยจริงเกือบจะมาอินเตอร์แล้ว

ใช่คือสัญญาของอาคันยี่มันหมดซีซั่นนี้ครับ
แล้วอินเตอร์ยื่นข้อเสนอไปสิบล้านยูโร

แต่ ซิตี้เขา เกทับ อ๋อแมนซิตี้

คือจากคนที่แบบแฟนบอลไม่ชอบการแบบ
เฮ้ยสองเกมปุ๊บเก่งเลยคืออะไรวะ
ผมว่ามีจุดหนึ่งของจอห์นสโตน ที่ที่เปลี่ยนเลยนะครับ จ้ะ
หนึ่งคือผมว่าด้วยความที่เป๊ปเอามายืนตรงกลาง

จ่ายบอลสั้นคือมันไม่ตื่นอะ อ่า

ด้วยความที่เป๊ปมันเล่นบอลแบบสิบหลา
มันไม่ได้เล่นบอลโยน ยาวแบบ เยอะอย่างเงี้ยสิบ บอลโยน

ผมเพิ่งนึกได้เขาก็เล่นแบ็คซ้าย

ทักษะการเลี้ยงบอลทักษะการกระชากเขาก็ ดีขึ้น อืม
เขาดีอยู่แล้ว แล้วยิ่งมาเข้าแผนระบบเขาอีก เอางี้
ตกลงเนี่ยเราจะมาชื่นชมหรือจะมาด่ามัน

ใช่ใช่ อยากด่า แต่กูด่ามาเนี่ย ชมมันอะ

แต่กูจะหารูไหนด่าไอ้เป๊ปมันวะ มันไม่มีรู เออผมพบแบบตรงไหนเราต้องด่าวะ เออไอ้เก่ง ไอ้ไอ้ว่าที่สามแชมป์ ไอ้เก่ง ฉลาด ไอ้เก่ง เออไอ้ genius คุณต้องเบรกนะ
คุณต้องเบรกให้เขานะ บางทีเราต่อต้านไม่ได้เราก็เข้าร่วมนะ
เออต้องใช้หลักการนี้ งั้นคุณไปเปลี่ยนเสื้อใส่เสื้อ
ซิตี้ เออแม่งก็ต่อต้านไม่ได้อะมึง

ได้ทั้งไปกับ เบรนท์ฟอร์ด ใช่
ไอ้เฮียโทมัสแฟรงค์อะ เออใช่

อะขอมุมมองแฟนอินเตอร์ตัวจริงเลย เอา
เอา เรื่องของทฤษฎีสม คบคิดก่อน ยังไงยังไงต่ออะ
เขาบอกว่าทีมที่จะได้เป็นแชมป์บอลยุโรปเนี่ย
จะต้องมีนักเตะเยอรมันเสมอ
กับล่าสุดคือต้องมีนักเตะโครเอเชีย
เออว่ะแต่ว่าไม่มีไม่มีโครเอเชีย ไม่มี

วิงแบ็ควิงแบ็ค วิงแบ็คซ้าย ใช่

เออตัวตัวเก่งนะตัวเก่ง เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติเก่าๆเนี่ยอย่าง เขามี

ก็ลูกชุดแชมป์อยู่อยู่ในแชมป์เหมือนกัน
อยู่กับแชมป์เหมือนกัน
อย่างเชลซีก็มีมาเตอร์โควาซิช
เรอัลมาดริดก็มีลูก้าโมดริชแน่นอน

อ่า อันนี้คือทฤษฎี ใช่
สมรู้ร่วมคิด คือถ้า
คือถ้าได้ด้วยวิธีนี้ก็เอานะ นะครับ เอาเถอะตอนเนี้ย

ความเป็นจริงเมื่อวานผมผมเพิ่งดู

Press Conference ของ การแถลงข่าวของซิโมเน่

แต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้ชัดเจน ว่าฟังอะไรบ้างอ่าอ่า อ่า
แต่ว่าแต่เหมือนบาสโตนี่พูดประมาณว่า
เขาพยายามจะไปศึกษาวิธีการเล่นของอันโตโนรูดิเกอร์

เพราะสองคนนี้ต้องเล่นซิงค์กันให้ได้

พูดชื่อมา คือ คือใช้คำว่า พ่อป๋องใจเย็นพ่อ แต่ละตัวมัน
กดตรงไหนไม่มียวบเลย กดตรงไหนแล้วมันยวบ

คือคือเขาบอกว่าทีมที่เข้าชิงยูเซียครั้งแรกจะไม่

ได้เข้าไปชิงไปแล้วครั้งหนึ่งที่แพ้เชลซีใช่ไหม ส่วน ส่วนอินเตอร์ก็ ครั้งที่สองอะ

การเข้าชิงบอลยุโรปช่วงหลัง

ที่เป็นเหมือนแบบคนต่อสู้กันอยู่ในสนาม
แล้วก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนกษัตริย์

และเจ็ดแชมป์ภายในแบบ

ถ้วย ยู ซี แอล อยากได้เข้าชิง เออเหมือนกันเหมือนกัน จริงจริงจริงทำบุญด้วยอะไรวะ

เออขำ เก่งจริง

กูยังชอบ อะโอเคอะใน

มีโอกาสสู้สูสีกับแมนซิตี้ได้มากน้อยแค่ไหน

สิบเปอร์เซ็นต์ ผมมักน้อยจังเลยอะ
มักน้อยน้อย มันมันยาก มันยาก เราปิดรายการเลยก็ได้ มาขนาดนี้ต้อง

มันไม่ยากหรอก สู้สิวะ อะอันนี้จริงๆคือคือถามว่า

ผมมองว่าอินซากี้อะอาจจะ

เล่นแผนสามห้าสองเป็นแผนหลักนะครับ แล้วก็ผมมาเดาได้แล้วว่าเก้าในสิบเอ็ดตัวจริงอะอืม

เพราะว่าตอนนี้อิซากี้เองก็ยังพูดไม่ชัดว่าจะให้เป็นลูกากูหรือจะเป็นเชโก้ ถ้าเป็นเชโก้ก็ อ่า
อันนี้เป็นสองตำแหน่งที่แบบผมยังไม่ชัวร์
ก็อาจจะไปจับพวกใครอะไม่ไม่รู้ว่า
คือคือคือถ้า

ใช่ใช่ใช่ใช่แล้วช่วงหลังฟอร์มดีนะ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

สุดท้ายคือเทพีแห่งโชคแม่งอยู่กับใครด้วยนะ

เช่นว่าถ้าแบบบาสโตนี่อาจจะวางบอลจากแนวลึกได้แม่นมาก แล้วปล่อยให้แบบลาตาโลหรือจะเป็นเชโก้จะเป็นลูกากูแล้วมันก็มีโอกาสเหมือนกัน
แต่ถ้าพูดอย่างนี้ผมว่าลูกากูน่าจะตอบโจทย์กว่าเชโก้

ใช่พักบอลได้เก็บบอลได้มีความน่าเหมือนจะเร็วกว่า
จริงอย่างลูกากูตั้งแต่เดือนมีตั้งแต่กุมภาเป็นต้นมาลูกากูเล่นดีขึ้นเรื่อย
แล้วอย่างอินเตอร์ที่ผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกมาได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งก็ต้องมาจากลูกากูเหมือนกัน อืม
ถ้าอย่างนี้มีสิทธิ์ไหมที่ฤดูกาลหน้าอินเตอร์จะซื้อลูกากู

คืออินเตอร์ไม่คือตอนนี้อินเตอร์มีเงินแน่ๆร้อยห้าสิบล้านยูโร แน่ๆแล้วแต่ว่าผมไม่เชื่อว่าอินเตอร์จะยอมจ่ายเพื่อซื้อขาด โอเค

แต่ก็มันก็ต้องอยู่ที่ว่าโปชิติโน่เขาจะใช้ลูกากูไหม

ก็คือแบบเวลาพลิกบอลอย่างเงี้ย เขาทำได้ดีมาก ใช่
ก็ body size ของเขาอะดูสิ เออ
พิงบอลได้จบสกอร์ได้มีความเร็วแต่ผมไม่แน่ใจว่าความเร็วของเขาอะ จะเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่า

เพราะตอนนี้เขาเล่นด้วยความมั่นใจแล้วก็เล่นยิงประตูได้ต่อเนื่อง open play ก็เล่นได้หมด อืม
แล้วก็ใช้เอาเชโก้เป็นเหมือนแบบทีเด็ด super sub เออเออ อ่าตัวโจ๊กเกอร์ คือ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดลูกากูไม่ตอบโจทย์ยังไงก็ตามก็ต้อง เป็น เป็นเชโก้นะ เซโก้
เพราะว่ากองหน้าคนที่สี่ของอินเตอร์มิลานก็คือคัวกินกอเรอาเจ็บ
มันเหลือสามคน มันเหลือช้อยช้อยแค่สามคน โคเรีย อ๋อโคเรียเจ็บอยู่
เจ็บเถอะ ไม่ไม่มีไม่มีประโยชน์กับทีม มีมี คน

คือดูยังไงก็เหมือนผมบอกเลย โคตรเหมือนเลยอะ เหมือนพี่น้อง

เป็นพี่น้องเป็นพี่น้องกัน เก่ง เออ

ใช่ใช่ใช่ใช่เหมือนพาทีมขึ้นเหมือนพาทีมขึ้นชั้นแล้วนี่ คุ้นคุ้นนะเออคุ้นคุ้นคุ้น น่าจะ จำไม่ได้ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ

แต่ถือว่าคนน้องฝีมือลายมือฝีมือดี
น้องได้แชมป์เยอะกว่า ในการทำทีม เป็นในการ ในการทำทีม
แต่ตอนพี่ชายเขาตอนเป็นนักเตะพี่ชาย พี่ชายเจ๋งกว่าพี่ชายดังกว่า

แต่จะบอกว่าเคยตั้งแต่แรกอะ เข้าใจผิดมาตลอด เออ
ที่แบบไอ้เนี่ยคือฟิลิโป้เอาไม่ใช่
มันจะงงๆอยู่ อันนี้อันนี้ผมแทรกนิดนึง

คล้ายๆพี่หนุ่ยแอมพร
ตอนแรกแบบหนุ่ยไหนวะ

เหมือน เหมือน แล้ว ถ้าสมมติช่วงตอนที่พี่หนุ่ยไว้ผมยาว
คล้ายนะก็คล้ายนะคือแบบไอ้คนไทยแม่งเก่งว่ะ
ขอมือขวาหน่อย เอาขอแฟนมือขวา

จริงว่ะ นะ โอเคอะ วันนี้ทำไมถึงผมบอกว่า
ทำไมถึงชวนพี่บอยมาก็เป็นนัดชิง ยู ซี แอล

เราหัวอกเดียวกันเราก็เลยต้องการเอาพ่อป๋องอะ เป็นเพราะไพ่เพราะพ่อ
เป็นเพราะไพ่ป่ะที่เราแพ้

จริงเหรอนั่นเออ ไพ่ไม่ได้จำเลยอะ ใช่

เคียงนี่หว่า เออใช่ จำได้แล้ว ผมบอกว่าลิเวอร์พูลจะ ไม่ชนะ

แล้วพ่อก็เป๋เลยอะ แล้วอาจารย์ก็เป๋เลยอะเชื่อแม่

โอ เขาเรียก้ ว่าวันนี้เป็น

โดนแมนซิตี้ตกมา ใช่ ยกเว้นอินเตอร์

เฮ้ยซึ่งอะเขาอาจจะไม่อยู่ในทฤษฎีนี้ก็ได้นะ
เออเขาอาจจะได้แชมป์ก็ได้ทำไม
คือคือสนามทีมพรีเมียร์ที่โดนส่งมา ไม่

เดี๋ยวพี่ป๋องมาดูที่ตกลงโม้ไปเยอะตอนนี้เป็นยังไง
แต่พอนี้มันแบบอันอัน
อะย้อนย้อนถามเขาบอก

ตอนที่กำลังลุ้นเลยอะ
สี่ห้านัดท้ายของของพรีเมียร์

วันที่มาแล้วมาดูวันที่อาร์เซนอลเตะกับลิเวอร์พูลอะ

ตอนนั้นเนี่ย รู้สึกว่าไม่มั่นใจแล้วอืม

มันหลุดไปแล้วฉะนั้นอันนั้นคือช่วงที่สำคัญที่สุด
ทีมบ๊วยที่อาเซนอลฤดูกาลนี้ไม่ชนะเซาเลยนะ

หนึ่งแต้มอย่างละหนึ่งก็ดี อย่างละหนึ่ง
แต่นี่คือถ้ากับสองนัดมึงเสียไปหกแต้มเลยนะ

ทุกคนโดนหมดเพราะว่าเวลาที่มัน มันแซงแล้ว โดนตบ มาหมด
หรือมันมันเครื่องติดแล้วอะใครจะหยุดมันได้วะ

ใช่แล้วบางนัดมันแล้วบางนัดมันเล่นเหมือนแบบเอาแค่ชนะแค่เนี้ยหนึ่งศูนย์สอง
กุนซือโรคจิตจริงมันก็คงจิตจริงแหละ
อันนี้ผมผมว่าจริงโรคจิตจริงเพราะว่าผมดูสารคดีของมัน

แบบว่าเขาจะหมกมุ่นเกี่ยวกับแท็กติกฟุตบอลหนักมากเยอะมาก
คือบางทีแบบคุยคุยกับทีมงานจบแล้วแล้วก็ลากคอมมาใหม่เว้ย

คือเหมือนแบบยี่สิบสี่ทับเจ็ดเขาคือฟุตบอลอย่างเดียวอะ ใช่
ใช่ พี่พี่เหมือนพี่เคยอ่านเจอตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะแล้ว เออ
ที่มันเคยเล่นอยู่เบชาเล่นอยู่ที่อิตาลีอะ
เขาบอกมันมีคนเคยบอกว่าไอ้ที่เนี่ยแม่งมีความแบบสมองมันอะ

เพราะมันเล่นตำแหน่งกองกลางนะ เป็นเหมือนกับหัวหัวใจของทีมเลยนะ ใช่ ใช่
แสดงว่ามันคงคงมันคง genius จริง ๆ อะ คิดอยู่
แล้วเขาบ้าข้างถึงขั้นแบบไปศึกษาแท็กติกจากเทรนเนอร์แต่ละคน

มันต้องอย่างนี้มั้งกุญซือเก่งๆอะพี่ว่าต่อไปอีกคนที่จับตามองนะ
ใช่ใช่ใช่ใช่ เสียดายอย่างเดียวคือดันไปแพ้คอนเฟอเรนซ์
ลีกไงไปแพ้ฟรี ออ เสียดาย อ่าอ่าอ่าเออ สมมติกองกลางอะ
กองกลาง กองกลางไม่จะเป็นกุนซือที่เก่งนะส่วนใหญ่กองกลางใช่

ซีดานต้องผมว่าซีดานอีกนิดนึง
มันต้องไปพิสูจน์กับทีมเล็ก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
คือคนที่ได้ได้แชมป์ ยู ซี แอล ไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้ว มีคนเดียวที่ยังที่ ไม่ถอยแล้ว
ไม่ค่อย success ก็คืออันเดปิโล ยังไม่ค่อยยังไม่ ค่อยมา อืม เออเออ ไอ้นี่ก็เก่งแต่มัน

ก็ลีดอะ ที่ที่พี่ตามข่าว ล่าสุด
ผมผมผมอยากให้ไปเลสเตอร์
เห็นด้วยว่ะ แต่ล่าสุดเมื่อเช้าผมตามข่าวนะ

ล่าสุดเลสเตอร์ติดต่อเกรแฮมพอตเตอร์

แล้วอยู่ที่ว่าจะจะตกลงได้หรือเปล่า
คือตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นคุณชาย

เรายังไม่อยากไม่รักเขาตอนนี้ ไปก่อนไป อ่าดีเห็นด้วยเนี่ยเห็นด้วยเห็นด้วย
ไปเก็บชั่วโมงบินก่อน จริงจริงจริง เออแล้วค่อย

คือแบบรุ่นใกล้ๆเจอหลาน ใช่
แอชลี่ยังเป็นเพื่อนกับเจอร์ราร์ดเลยนะ

แล้วบุฟฟอนเป็นเพื่อนร่วมทีมตั้งแต่ เด็ก ใช่ เออ ใช่

แล้วฉันต้องเรียกนายว่าบอสแล้วใช่ไหม

มาเรามาพูดถึงคู่ชิงเลยดีกว่า ครับ
คู่ชิงแชมเปี้ยนส์ลีกในปีนี้นะครับ เรารู้กันอยู่แล้วคือ
ซึ่ง แมชนี้เนี่ย

สตอรี่นี้จะคล้ายๆกัน หรือเปล่าคลาสสิก
เพราะว่าปีนี้ก็อังกฤษก็มาเจอทีมอิตาลีด้วย เออจริง

ต้องไปอิตาลีบ้าง เออ

อะไรก็ได้อะกูไม่ได้ เรื่องกูไม่ได้เชียร์ใครอะ เออ เนอะ
เราไปทาง อิตาลีเดี๋ยวนะ ไม่ได้เชียร์ใครอะคือถามว่า
แล้วก็เป็นทีมที่สองของอังกฤษ ใช่ไหม อ่าใช่ไหม อ่าถ้าแมน
ลิเวอร์พูลก็กูหมดอะไรล้อแล้วอะ

ไม่ได้ ทีนี้แบบ ก็จะไม่มีอะไรล้อแล้วนะ จบเลยนะ

บางทีมเล่นอยู่ตั้งนานยังไม่เคยได้เลย

มีบางทีมบางทีมที่เตะอยู่โอ้สี่ห้าปี

แต่ปีนี้ผมได้ไปนะได้ไป
ได้ไปเข้าใจไม่ได้ไปเนี่ยไม่ได้แปลว่าได้แชมป์ อ๋อ

ได้ไปเข้าร่วม เอ้ย แต่เรายังไม่ได้ไปไง เราไม่ได้ไปสิเขาได้ไป
ถือว่าปีนี้เรามี story ประมาณหนึ่งแล้วว่า จ้ะ
ไปเตะที่อาตาเติร์ก เออ

แล้วก็ นะแล้วเสื้อก็สีน้ำเงินด้วยสีฟ้าสีน้ำเงินโทนเดียวกันอีก โอ้ยขนลุก เออใช่ว่ะ

แมนซิตี้เสื้ออินเตอร์ก็ใช้ชุดนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม

เหมือนผมอ่านข่าวว่านัดชิงก็จะใส่เสื้อน้ำเงินดำ

เพราะฟ้าน้ำเงินมันอ่อนกับเข้ม ใช่ นะ ใช่ใช่
ก็ถือว่ามีสตอรี่หลายอย่างอะ

เส้นทางสักหน่อยไหมเส้นทางเส้นทางไหวถึง

แมนซิตี้แทบไม่แพ้เลย

คือตอนแรกอะผมตอนจับสลากอะผมกะไว้แล้วว่า
ชิบหายละไปยูโรป้าแน่

ซ่าไปแทน แล้วบาซ่าก็โดนแล้วบาซ่าก็โดนทีมอะไรตบ
แมนยูไนเต็ด มันแล้วบาเยิร์นก็โดนแมนซิตี้อัดมาไม่ บอกว่าเอ ใช่ครับ
ถ้าคิดแบบนี้กูอินเตอร์ก็รอดยาก กู ดูทรงแล้วเนี่ยผมบอกแล้ว
แต่อย่างนี้นะ ท้อแท้เราท้อแท้ก่อนเราท้อแท้ไปแล้ว ผมบอกแล้วว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เราท้อแท้ไปแล้ว จริงนี่ก็คิดมุมนี้ว่าท้อแท้นะ เฮ้ยแต่บอลนัดชิงนัดเดียว โอ้โหตาย ใช่ใช่ อะไร
ก็เกิดขึ้นได้ อืม กี้เขาเล่นเก่งบอลนัดเดียวที่บอกไป

เขาหลังๆเริ่มตีกันเองแล้ว แล้วจุดโทษก็แบบ
อะไรมากด้วยนะ ไม่ได้ดีเด่อะไรด้วย ก็ขอนิดนึงไม่ได้หรอ ผมจะเชียร์อินเตอร์คุณนะเนี่ย ไม่น่ามาคุยอะไม่มึงไม่น่าคุยอะเนี่ย มันเก่งจนแบบตอนนี้ตอนหน่อยเราเอาหมดแล้ว โอ้แค่ตีไข่แตกก็ยังเอาเลยอะ เอาเข้าแชมเปี้ยนลีกต่อ เอาเอาไฮไลท์ของอินเตอร์อีกเกมนึงก็คือ เกมเจอกับมิลาน ไฮไลท์ อินเตอร์

เป็น เป็นมิลานดาร์บี้แมตช์เวอร์ชันเวอร์ชันยูโรดาร์บี้แมตช์ อ่า

แมนซิตี้นี้ตบเรอัลมาดริดนะ

มึงต้องเอาสลอดให้มันใส่ให้มันแดก

ผมผมถึงได้บอกว่านัดชิงอะ

อยากอยากเห็นนักเตะแมนซิตี้เจ็บไง วางยาวแม่ งเลยสัตว์แล้ว

คือกูโดนตบด้วยสองทีมนี้ยังก็ยังไงก็แย่อยู่

โดนโดนแมนซิตี้ไปสี่ลูกห้าลูกอะ

เรามาไทยแล้วเออจ้างคนไปขู่มึง จ้างคนไป ขู่แม่ ขูดรถแม่งเลย มึงอย่ามานะ ไอ้สัส เก่ง เกินไอ้เหี้ย ปล่อยลม ยางปล่อย ลมยาง โกรธโกรธจริง จริง อะไรมันจะเก่งขนาดไม่หรอกคือหมั่นไส้มันอะ
นั้นวะ เออมึงช่วยแพ้กูไม่ได้ไงวะไอ้สัสกูอุตส่าห์เป็นจ่าฝูงมาสองร้อยกว่าวัน นี่นี่แล้วแล้วที่นี่ประเด็นคือเมื่อเช้าเมื่อเช้าไอ้โรมาโน่มันมัน here we go แล้วไง แม็กอลิสเตอร์ อ่าอ่า
คนมาแซวเฮ้ยได้แล้วปีหน้าลุ้นแชมป์ ได้เหรอ Here we go อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ here we go แล้ว ไม่ได้หรอก ถ้าหันไปดูแมนซิตี้มึงยังมีกองกลางเยอะขนาดนี้
เพราะว่าตามข่าวกุนโดกันก็กำลังจะต่อต่อสัญญาแมนซิตี้ด้วย น่า จะต่อน่าจะต่อ ต่อ อยู่แล้ว ต่ออยู่ แล้ว สรุปจะต่อใช่ไหม ไม่ไปบาร์ซ่านะ
ไปทำไมอยู่นี่ แหละ ตามข่าว ไม่ไม่มีบาซ่าอยู่ในอยู่ในสมการเท่าไหร่ อืมมันมี ข่าวพวก มิลาน มากกว่า อ๋อเหรอผมได้ยินมาว่ากุนโดกัน โดนบาซ่าจีบจีบมา
มิลานอะไรพวกเนี้ย ไม่เราไปไหนเราก็อยู่ที่นี่มันก็ happy จะตายมีความสุข ได้ถ้วยด้วยเนาะ อยู่อีกสักสามปีสามห้าก็ย้ายไปที่อื่น ไปซาอุ ตามเทรนด์ตาม แล้วไป ไปเวโรนัลโดอะโรนัล
โด นี่เบนเซม่าก็จะไป เมสซี่เหรอไปหลีซาอุซะแล้วไอ้เหี้ย

ต่ออะก็เท่ากับว่า ทั้งแมนซิตี้และอิน
เตอร์ ก็ ครับ

มาดริดมาเละเทะเลย ส่วนอินเตอร์คุณชนะมิลาน
ชนะมิลานแล้วก็สองรอบก่อนนั้นก็ปราบทีมจากโปรตุเกสมา

ก็เป็นช่วงการคืนฟอร์มของอินเตอร์ช่วงนั้นด้วย อื
เอาจริงถ้าถ้าอินเตอร์ไม่ไปนับแพ้ไอ้ บาเยิร์น บาเยิร์น

ไปโดน ไปโดนบาเยิร์นบาเยิร์นก็คือบาเยิร์นเหมือนกัน ใช่ใช่
ตอนนั้นบาเยิร์นเขาเล่นดีจริงแล้วแบบเล่นแบบ outclass มากแบบอินเตอร์สู้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแบบนั่งดูแล้วก็แบบโอ้เสียเวลาเสียเวลา
บอลเป็นรองนัดชิงก็ดีอย่างนะ

เป๊ปมันจะคิดมากเกินไปอีกหรือเปล่า

ไม่ผิดอะถ้าอย่างที่เจอเชลซี

แล้วก็สุดท้ายก็นั่นแหละ
แล้วมันแพ้จริงอันนี้ที่ผมดูอะ
มันแพ้เพราะมันแพ้เพราะเหตุผลนี้เลยนะ

ไม่มีตัวสกรีนไม่มีตัวจัดการให้ใช่

ชนะครองแชมป์ไปแมนซิตี้ก็แห้วไป อืม

ตี้ไม่ได้แชมป์คือถ้วยไปตกอยู่กับแมนยูบาร์เซโลนากูได้หมดเอาให้แมน

ทายสกอร์นัดชิง เอาเอา ไทยอินเตอร์ก่อนเลย อะก่อนเปิดไพ่ผมวางไพ่ก่อนนะ เอาแบบ เอาแบบ เอาแบบ realistic ก่อนเปิดไพ่
ศูนย์ไป คุณเล่นคุณเล่นคุณเล่น คุณเล่นคุณเล่น ผมว่าเต็มที่ ฮะ เจ็ดศูนย์เลยเหรอ เจ็ดศูนย์เนี่ยติดนิสัยเกมเองมาเนี่ยติดนิสัยเกมเองมาเนี่ย นี่ผมอุตส่าห์ผมอุตส่าห์ไม่ขยี้อะไรต่อ
ผมอยากให้มันรีบๆ เอาจริงๆนะ
เมื่อกี้มันคิดมาเลยอยู่มันลอยเข้ามาเลยเจ็ดศูนย์

เอาแบบเอาแบบสั้นๆก็คิดว่าแบบ

เพราะว่าอินเตอร์ต้องมาเล่นเกมรับอยู่แล้วแหละ คงไม่อืม
คงไม่ได้ไปเปิดหน้าแรกมันบ้าบอกันไป

เอาแบบเอาแบบเป็นกลางกับเอ็นเอียงแล้วกัน อืม

ผมว่าแมนซิตี้น่าจะชนะ
คือผมว่าครึ่งแรกเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะยิงกันคนละลูกใด

เป๊ปจะ เออมันจะ ทำได้ดีกว่าไป ความโรคจิตเนาะ ความ

ผมว่าลูกโทษแล้วอินเตอร์จะชนะ
คือผมเชื่อว่าผมเชื่อหมด ไปถึงดวลจุดโทษ

เพราะว่าเพราะว่าเหมือนอะมันมัน

เพราะฉะนั้นเพราะมันเป็นไปได้สูงที่
ถ้าเกิดวันนี้อ่า

มันมันจะสามารถเล่นอันนี้ได้ดี
มึงก็เก่ากัน ทั้งทีม

ซิตี้นะครับรู้แหละว่าจริงๆแล้วโอกาสมันเป็นของแมนซิตี้แหละ

เพียงแต่ว่าเรามองว่าด้วยความแบบ

แล้วก็อารมณ์แบบว่าก็หมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ย

เฉือนชนะ หนึ่งศูนย์ ได้ประตูชัยจากอิดินเชโก้ กด ยิงกดเอ้ อ่า คลาสสิก เลยครับ
ยิงทีม เก่า อะไรอย่างเงี้ยเออให้มันแบบให้มันรู้สึกแบบอย่าง เจ็บแบบ เจ็บแบบไปกลับ
กดจะดีจัง

ของนัดนี้ทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไร อ่าแล้วค่อยมาจับใหญ่ใบสุดท้าย
ใช่ครับ โอเคเฮ้ยตื่นเต้น แม่ นี่นี่แบบ บอยดูไม่ตื่นเต้นนะ
เราสามคนดู เฮ้ยจริงๆข้างในตื่นเต้นนะข้างในตื่นเต้นอยู่ เฮ้ยไม่ตื่นเต้น
เพราะพี่รู้สึกมันไม่ได้กูไม่ได้เกี่ยวกับเขาเท่าไหร่อะ เกี่ยวแหละ
แต่ว่าแบบมันไม่เกี่ยวแหละแต่แต่อยากเกี่ยวอะอยากเกี่ยวด้วย
กูก็อยากเกี่ยวแต่มันไม่ได้เกี่ยว แช่งแหละดูออก เราเป็นเราถือว่าเรามาเป็นกองแช่ง
เออแช่งเชียร์ก็ว่ากันไป ผมคลี่ไพ่มาแล้ว คราวนี้เนื่องด้วย ครับ
เราจะเลือกเราจะเลือกตัวแทนแมนซิตี้นะเราจะเลือกกันคนละใบ
ส่วนผมเห็นคุณใส่เสื้ออินเตอร์คุณแฟนอินเตอร์
เดี๋ยวผมให้คุณอินเตอร์เต็มที่เลย นี่คือแบบใช้วิธีการบอลเก่งกีเหมือนที่บอลพูดเลย เกิดรวมพลังกันมั่วซั่วไปหมดแล้วจะอะเอามาลองดู อะมาลองดู ขอแอบพูดก่อนเปิดไพ่ได้ไหม
มันจะเฮี้ยที่สุดถ้าพี่สามคนเปิดมาแล้วไพ่แมนซิตี้แม่งดีมาก ไม่
จิตใจเรามองเพ่งไปแล้วอะจิตใจเราไม่บริสุทธิ์หรอก

คุณเนี่ยไม่เป็นกลางที่สุดแล้วคุณอะ

ไป นี่มันยิ้มให้เหมือนเดิม
ไพ่ยิ้มให้อีกแล้ว อืม

อะอินเตอร์คุณบอยหยิบมาสามใบ

เป็นอย่างไรโอเคเริ่มมาแล้วนะครับครบแล้วนะ ไม่มี ไม่มีเปลี่ยนนะไม่มีเปลี่ยน
มองให้พ่อป๋องฟังหรือยัง คนที่เปลี่ยนนะ ทำไมอะใครอะ อ๋อจริงเหรอ คนที่เปลี่ยนคือใครรู้ไหมครับ พี่หอย เปลี่ยน เอ้ยไม่เอาเอาใบนี้ดีกว่าอ๋อจิ๊กจักเหรอจิ๊กจักเหรอ เรียบร้อย จิ๊กจัก ไอ้ที่

โอเค เข้าเรื่องเลย ผมเปิดเทียบเคียงอย่างนี้เลยนะ

โอเค ผมเปิดเลยนะ

อินเตอร์ใบนี้ใช่ไหม

เด็กไพ่ใบนี้ถือว่าแบบ
ไม้เนี่ยมันเหมือนเป็นตัวแทนของธาตุไฟ
มีพลังมีไฟ

เด็กที่พร้อมที่จะสู้

มีฟอร์มการเล่นที่น่าหวือหวาน่าประทับใจ

สิบสามวิเนอะ อ่าโอ้โห

เอ้ยทำไมกูโดนอีกแล้วเนี่ย

อันนี้ถ้าสี่ใบก่อนนะค่อนข้างตรงกับความเป็นจริง

ก็น่าได้ก็น่าบี้กันได้อยู่น่าสนุกแหละ

ผมบอกเลยผมไม่ใช่หมอแต่ผมว่าใบเนี้ย

เด็กถือถ้วยดูทรงแล้วเนี่ย

ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรยังไงก็ตาม
ไอ้เด็กลูกทีมของเป๊ปเนี่ย

ต้องการถ้วยต้องการรางวัลชัยชนะ

ไพ่ใบนี้นะครับถือว่า

อินเตอร์อาจจะมีเทพีแห่งโชค อืม
ทำให้อินเตอร์มิลานอาจมีผลประกอบการ
หรือผลรูปทรงเกมที่ดีในเกมนี้

อินเตอร์ไพ่ใบนี้คือ
เหมือนเขาเรียกว่ามีความหมายนัยยะแอบแฝงอยู่นิดนึง
คือต้องใจดีสู้เสือ

ไม่น่าแหยงหรอก ไม่น่าแหยงมันนัดชิงแล้ว

ใจดีงูสู้อะไรวะ งูฉก ก็เห็นงูใหญ่ไง

ถ้าเปรียบเทียบทั้งหกใบนี้นะ

อาจมีถึงดีกานะ

ไม่ได้แบบเข้าข้างข้างใดข้างหนึ่งเลยนะ

ตอนนี้ผมไม่สามารถฟันทงได้ว่าใครจะชนะ

มาก รักมึงมากเลย

ส่วนอินเตอร์ได้อัศวินถือเหรียญ อ๋อคืออะไร

ไพ่ความหมายของสิบดาบนะครับคือ การผิดพลาดการพลาดพลั้งการเกิดอุบัติเหตุ
รวมถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยอะพูดง่ายๆอันนี้เมื่อกี้ภาษาไพ่นะ
ตัวสำคัญ เจ็บ เจ็บ หรือถ้ามองอีกมุมนึง อาจจะโดนใบแดงหรือเปล่า ใบแดง

ทำไมเป๊ปจะ สตั๊ดลงมาเล่น คือ ถ้าเป๊ปมันเจ็บไปได้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ เออ เป๊ปอาจจะโดนใบแดงอะไรเงี้ย อ่าใบแดง อ๋อโวย

อันเนี้ยเราดูเข้าข้างเองเยอะเกินไป

อัศวินถือเหรียญอัศวินความเป็นนักรบความเป็นนักสู้และถือเหรียญ
เหรียญนี้ถ้าเป็นความหมายภาษาไพ่นะคือความสำเร็จความความหวังที่เขาตั้งมั่นเอาไว้

และอัศวินถือเหรียญมันเปรียบเทียบได้ว่าเหมือนอัศวินได้เหรียญได้รางวัล
ว้าว ซึ่งณตอนนี้ถ้าดู

ได้ไหมเราหยุดเดี๋ยวเผลอเปิดอะไรมา
มันมีเคลื่อนไหม ใครจับไพ่ตอนนี้ผมตีมือเลยนะ

เก่งจนหน้าหมั่นไส้อย่าง คือ เออเก่งจนหน้าหมั่นไส้ เก่งให้พอดี

ผมแช่งทุกอย่างอะผมไม่ได้อะไร

มีแต่เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อย
ถ้าตามไพ่นะ ถ้าตามหน้าไพ่หน้าไพ่นะ
จ๊ะหน้าไพ่ กี่เปอร์เซ็นต์ไหนลองไหนลองว่ามาสิหมอรัน

ในร้อยเปอร์เซ็นต์ ในร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม

ห้าสิบห้าถึงหกสิบ โอ้ เหลืออีกเหลืออีกสี่สี่สิบอะ สาอะไอ้สี่สิบ
ไม่มีเสมอ ไม่มีเสมอ มันไม่เสมออยู่แล้ว

แต่ผมพูดได้เลยนะว่าเกมนี้คู่นี้สนุกอะ
บี้กันสนุก ถึงแม้ว่าสมมตินะ สนุกแหละ
ถึงแม้ว่ามันมีการยิงประตูถล่มทลาย
แต่ผมคิดว่าทั้งสองทีมก็สู้จนนาทีสุดท้ายอะ
เพราะตัวจริงตัวผู้เล่นของอินเตอร์ก็ไม่ได้ขี้เหร่ นะ มันสู้ได้ เออมันสู้ได้อะไรแต่ประตูยังกองหน้า ไม่ได้ขี้เหร่ สู้ได้ ไม่ขี้เหร่ครับ

ตัวจริง เหนียวเหนียวเอาโอนาน่า เออ ใช่ใช่ ใช่โอ นาน่าก็ เหนียว โอ้ เห็นไหม โอนาน่าก็ เหนียว

ดุมฟรีก็แบ็คขวา วิงแบ็คขวา
ดุมฟี่ก็ดีนะเล่นเกมลุกดี

กลับจากบอลโลกปุ๊บฟอร์มตกเลยนะ โอ้โหอุตส่าห์

เพิ่งกลับมาดีช่วงแบบไล่ๆกันช่วงแบบลูกากูอะไรช่วงนี้ไล่ๆกัน

ก็ถือว่าอันนี้ตามหน้าไพ่นะครับ

ไม่เกี่ยวกูไม่ใส่อยู่แล้ว อ๋อคุณร้อย

โชคดีขอโชคดี ขอโชคดีขอโชคดี ขอบคุณครับ ผมอยู่ผมอยู่ฝั่งอินเตอร์

เคอะทั้งสองท่านคิดยังไง หลังจากเปิด หน้าไพ่แล้ว เห็นด้วยครับเห็นด้วยฮะก็ก็เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ถามว่าเอ้ย
ถ้าผลอยากให้เป็นยังไงก็บอกว่าอินเตอร์ชนะ
รายการเนี้ย แม่นบ้างไม่แม่นบ้าง อืม อ่า
ผมขอพลังทั้งหมดขอให้แมทเนี้ยแม่น สาธุ
หลังจากเนี้ยมึงจะผิดหมดเลยก็ไม่เป็นไรกูขอให้แม่น แล้วผมล่ะ
เอาเหรออันนั้นเรื่องของคุณ เอ้า โอ้ตาย อะ
พี่บอย ของผมเหมือนพี่ตะเลย แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่า คุณลอกกันมา ดิ
ใจมันฟูใจมัน ใจมัน มา ใช่ใช่ใช่ จาก จากสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเป็นเท่าไหร่พี่ อืม

จากสถิติที่เราเปิดไพ่กันมา

ก็โอเค ไม่แย่ ไม่ไม่ไม่เอา
ไม่เอาคำว่าไม่โอเคไม่เอาไม่เอาคำว่าโอเคคุณมั่นใจแค่ไหนอะคุณ

ถ้าแปดเอาสิบแมตช์หลังใช่ไหม

ว่าผมให้ผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ว้าว

ผมก็ทายถูกนะว่าแมทชิงชนะ
ผมก็บอกว่าแมนซิตี้กับอินเตอร์มิลาน

บอกว่าเฮ้ยแต่ผมดูไพ่แล้วนะอินเตอร์ได้เข้าชิง
ผมนี่บอกเฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยนี่ดูถูกเขาไม่ได้นะ น่าสนใจ เยอะออกตัวเยอะ เออ ไปทางแอคซะแล้วไปทางแอคซะแล้ว

ที่แบบชอบมาสายอะไรกันเราอะ

พ่อด้วย บอกว่าพ่อแบบอืม

บอกว่าพ่อนั่งเป็นตัวห่อไปเลย

มันไม่รักพ่อสักคน
ไว้ใจไม่ได้สักคน ไว้ใจไม่ได้สักคน ทุกคนถือมีดทุกคน

แทงกูอยู่เนี่ย แต่ผมรักพ่อนะ
อะก็ถือว่า

ของซีซั่นนี้ ใช่ถือว่าปิดซีซั่นนี้ ไปเจอฤดูกาลหน้า

ว่าเราอาจจะมาเปิดไพ่เกี่ยวกับ

เอามา สนุกนะฤดูกาลหน้าสนุกนะ พี่ว่าสนุกได้หมดผมว่าฤดูกาลหน้า

สนุกแน่ครับผมคิดว่าแล้วตัวใหญ่ๆอะ นะ

ป๋องฝากผลงานหรือฝาก อะไรในโซเชียลเต็มที่ได้เลย
ก็ฝากอะไรที่ไปเจอกันตามช่องต่างก็ฝากติดตามด้วย

ก็ฝากเรา ก็เราก็ฝากสองรายการอ๋ อ

ทำไมมึงไม่ออนพร้อมกันกูจะได้จำทีเดียว

โซเชียลของออนไลน์ของไทยรัฐทั้งหมด

ก็ยังไงก็ฝากกับรายการเราไปด้วย

อินเตอร์ อินเตอร์ อินเตอร์

เดี๋ยวไปกดไลค์ทุก status เลย เก่งเหลือเกิน จับยา
สามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอ